ไทยรัฐกรุ๊ปตอนนี้นะคะนอกจากจะช่วยเหลือเกี่ยวกับเรื่องของการหาเตียงให้กับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะคะ
เรายังคง จะต้องดูเรื่องของ การให้รับผิดเทสกับประชาชนด้วยเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะเรื่องของการหารับผิดเทส สัปดาห์ละห้าหมื่นตอนนี้เราก็ส่งไปแล้วนะคะ

แล้วก็ยังต้องติดตามกันต่อด้วยเรื่องที่เกิดเอาไว้เมื่อสักครู่นี้นะคะ
เรื่องของจังหวัดเพชรบูรณ์ที่มีคนงานสหฟาร์มติดเชื้อโควิดกว่า หนึ่งพัน ราย
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดเนี่ยถึงขั้นต้องสั่งปิดโรงงานไปเลย
แล้วก็จัดตั้งโรงพยาบาลสนามภายในโรงงานรองรับกับผู้ติดเชื้อนี้ทั้งหมดนะคะ
ซึ่งจากการระดมตรวจเชิงลุกคนงานในโรงงานของบริษัทโกเด้นไลน์
บิสเนสจำกัดเครือสหฟาร์มผลิตไก่สดแช่แข็งส่งออก
ที่ใหญ่ที่สุดในเอเชียในหมู่สี่
บ้านลำตะเคาะตำบลกันจุอำเภอบึงสามพันจังหวัดเพชรบูรณ์ทั้งหมด หกพัน รายนะคะ
พบว่ามีแรงงานต่างด้าวติดเชื้อโควิดสิบเก้าจำนวนกว่าพันราย
ซึ่งเป็นผลตรวจเพียงร้อยละห้าสิบเท่านั้น
ถ้าหากตรวจครบอาจจะติดเชื้อพุ่งไปถึง สามพัน นะคะ
นายกฤษคงเมืองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์
บอกว่าคนงานเนี่ยฉีดวัคซีนซีโนฟาร์มไปถึงร้อยละเก้าสิบ
และทางโรงงานก็มีระบบป้องกันอย่างดีค่ะ

จึงต้องสั่งปิดโรงงานแล้วก็เร่งสอบสวนโรคกันนะคะ
รวมทั้งจัดตั้งโรงพยาบาลสนามในบริษัท
รองรับผู้ติดเชื้อ สามพัน เตียงไว้ก่อน

ก็แน่นอนว่าต้องขยายโรงพยาบาลสนาม
โดยไม่นำผู้ป่วยออกนอกพื้นที่เด็ดขาดนะคะ

นายสุคนสุวรรณศักดิ์ศรีในอำเภอเมืองค่ะ

พื้นที่หมู่สี่ตำบลหนองข้างคอก
หลังจากที่มีการร้องเรียนว่าแรงงานติดโควิด สิบเก้า แต่

พบว่ามีแรงงานบางส่วนเตรียมย้ายไปกักตัวในอำเภอเมือง
และยังมีแรงงานไปยืนอยู่ข้างนอกโรงงาน
ไม่กล้าเข้าไปทำงานกันเนี่ยนะคะ

โรงงานเนี่ยซื้ออุปกรณ์มาตรวจเอง

ค่ะคนงานหลายคนเขาก็เลยกลัวติดไง
อยากให้หน่วยงานออกมาตรการจริงจังแก้ปัญหาให้หน่อย
พบผู้ติดเชื้อไม่น้อยกว่า แปดสิบ คนแล้ว
แต่นี่มันยังไม่ใช่ผลยืนยันอย่างเป็นทางการ
ต้องให้โรงพยาบาลเป็นคนไปตรวจอย่างละเอียดอีกครั้ง
เรื่องต้นก็เลยสั่งปิดโรงงานห้ามคนเข้าออก
แล้วก็กักตัวแรงงานทั้งหมดแล้วค่ะล่าสุดวันนี้นะคะ
หนึ่งเนี่ยก็บอกว่า ทางจังหวัดมีคำสั่งปิดโรงงานแล้ว
สั่งห้ามเข้าออกแต่ทำไมยังมีคนงานมาทำงานแบบนี้
เรียกว่าเส้นใหญ่หรือเปล่าอ่าก็มีคนเนี่ยค่ะ
ไปติดตามดูว่าเอ๊ะปิดจริงหรือเปล่านะคะ
จนมีคนติดเชื้อไปแล้วห้าสิบคนและต้องสั่งปิดตลาดนัดสี่แยกประจวบไปสองสัปดาห์นะคะ
ตลาดรถไฟเองก็ต้องปิดถึงยี่สิบแปดกรกฎาคม
และตลาดสดเทศบาลหนึ่ง เอ่อ อีกหนึ่งสัปดาห์ค่ะ ส่งผลให้แม่ค้าหลายร้อยชีวิตที่ซื้อสินค้ามาเตรียมล่วงหน้า
ไม่มีสถานที่จะขายของสินค้าก็ตกค้างบางรายเนี่ยของสดต้องทิ้งหมดเสียหายไปหลายหมื่นบาทนะคะ
ก็มีเจ๊จุ๋มค่ะเป็นเจ้าของตลาดรถไฟบอกว่าแม่ค้ากว่าสองร้อยแผงต้องหยุดขายกระทันหัน
ได้รับผลกระทบหนักเพราะว่าทุกคนก็หาเช้ากินค่ำไม่ได้มีรายได้ประจำทำให้ไม่มีเงินเลี้ยงครอบครัวนะคะ
ก่อนว่าได้ไม่ได้ก็ นั่งร้องไห้กันไป ขอแล้วก็เขาก็ขอใบอะไรที่ว่าปิดตลาดอะเขาจะไปพักชำระหนี้แต่ไม่รู้ว่าจะยังไงกันนะคะ ต้องดูก่อนว่าได้ไม่ได้ ก็มีการขอพักชำระหนี้
แล้วแม่ค้าก็เป็นหนี้บ้านก็ต้องเช่าข้าวก็ต้องซื้อ
ทางเจ้าของตลาดรถไฟเนี่ยค่ะเขาก็บอกว่าทำไมต้องปิดทั้งหมดตลาดเลยไม่ปิดเฉพาะส่วนอาหารทะเลสด
ที่เกี่ยวข้องกับคลัสเตอร์แม่ค้าปลาสดเท่านั้น เพราะว่าทำแบบนี้เนี่ยแม่ค้าเขาไม่ได้เตรียมตัวล่วงหน้ากันระบายสินค้าไม่ได้ก็ขาดทุนกันย่อยยับ
เลยอยากให้รัฐบาลช่วยเยียวยาค่าใช้จ่ายของเนี่ยอาชีพพ่อค้าแม่ค้าด้วยนะคะ ปิดตลาดไปเขาก็ไม่มีพื้นที่ทำมาหากินนะคะ ค่ะ